ไปดูกันต่อเลยที่คุณพิรวัตรพูดตั้งแต่เปิดรายการ
ประเด็นเรื่องของแท็กซี่กับคุณบอยทะกลเกียจวีรวรรณ
คือเมื่อวานนี้มีคลิปเผยแพร่ในโลกโซเทียล
คือคุณบอยทะกลเกียจผู้บริหารช่องวัน

แล้วก็มีพลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ได้

วันนี้เนี่ยคุณบอยทะกลเกียจก็เลยตั้งโต๊ะแถลงข่าวนะคะ
มาฟังข้อเท็จจริงจากคุณบอยกันหน่อย
แล้วก็มาดูคลิปเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันด้วยนะคะ

ใช่ครับเป็นลูกสาวคนโต ใช่อยู่กับลูกสาวด้วยนะคะ
พลเมืองดีเขาถ่ายเอาโทรศัพท์มือถือนี่แหละถ่ายเอาไว้ได้
ก็เป็นจังหวะที่ทะเลาะกับแท็กซี่อยู่เลยอะค่ะ
ช่วงเที่ยงวันนี้คุณบอยทะกลเกียจเวียรวรรณก็แถลงข่าว
บอกว่าช่วงเวลาที่เรียกรถแท็กซี่แท็กซี่ไม่จอดเลยนะคุณพิรวัตร

คือเรียกมาสองคันไม่จอดไม่จอดคันนี้เปิดไฟว่าง
ก็เรียกปรากฏว่าก็ไม่ยอมจอดอีกคุณบอยบอกว่าผมยอมรับเลย
ผมเหมือนกับยื่นเท้าไปเอาเท้าไปเตะรถน่ะ
ก็เลยทำให้คนขับไม่พอใจจอดแล้วลงมาจากรถ
แล้วก็ด่าต้องใช้คำว่าด่าเนอะก็ด่ากันอะก็ด่าคุณบอยล่ะ
แล้วก็พูดจาข่มขู่คุณบอยบอกว่าคนขับแท็กซี่บอกแบบนี้
มายิงกันสักนัดไหม เนี่ยคุณบอยก็เลยบอกว่าไม่อยากให้เรื่องบานปลายอืม
ส่วนประเด็นเงิน หนึ่งพัน บาทเนี่ยก่อนหน้านี้บอกว่าคนขับแท็กซี่
ไถเงินขอพันหนึ่งคุณบอยบอกว่าไม่ใช่หรอก
ผมนี่แหละเสนอเงินชดใช้ค่าเสียหายที่ผมไปยื่นเท้า
เหมือนกับไปเตะรถเขาอะนะคะฟังเสียงคุณบอยค่ะ
ถ้าเผื่อพูดถึงในเรื่องของความบันดาลโทษะผมก็เป็นคนเริ่มนะครับ
อันนี้ผมขอโทษนะครับในในสิ่งที่ทำ
ผมก็พยายามจะเรียกแต่ทีนี้มือไม่ได้เพราะมือมันใกล้กับตัว
เดี๋ยวเกิดรถชนไงผมมันผมใช้เท้าก็ถกเถียงกันสักพักหนึ่ง
ก็มีประโยคนึงที่ออกมาจากคนขับแท็กซี่คนนั้น
ก็บอกว่ามายิงกันสักนัดไหมผมเป็นคนเสนอว่าจะให้ชดใช้เท่าไหร่
เขาเลยบอกมาว่าพันหนึ่ง เขาไม่ได้เรียกร้องก่อนนะครับ เขาไม่ได้เรียกร้อง
ทุกวันนี้เรามีทางเลือกนะครับเรามีทางเลือกที่จะใช้บริการอะไรก็ได้
แต่คุณกฎหมายกำลังจำกัดทางเลือกของประชาชน
นี่แหละค่ะ คุณผู้ชมก็ส่งข้อความมานะ
บอกว่าไปเรียกอูเบอร์ดีกว่าไปแกรปแท็กซี่กันดี

ทีนี้มาดูฝั่งคนขับแท็กซี่ที่มีเรื่องมีราวกันหน่อยนะคะ
นายรุ่งนครดุลกุลค่ะก็รายงานตัวกับกรมการขนส่งทางบก
ก็ยอมรับว่าผมปฏิเสธไม่รับนายถกลเกียรติจ

บอกว่าเพราะว่าจุดตรงนั้นเนี่ยมันเป็นหัวมุมปากซอยจอดไม่ได้
ก็เลยส่งสัญญาณบอกปฏิเสธไปก็คิดว่าคุณบอยเห็นแล้ว
แต่พอออกรถไปได้ยินเสียงเหมือนคนทุบรถฝั่งซ้าย
ก็เลยจอดแล้วก็ลงไปถามก็เลยเกิดการโต้เถียงกัน
ยืนยันว่าไม่ได้ขู่ไม่ได้ไถเงินไม่ได้กันโชคทรัพย์อะไร
แต่คุณบอยทะกลเกียจยื่นข้อเสนอขอชดใช้ค่าเสียหายให้เองค่ะ
เสียงอะไรกันผมไม่รู้ แต่ ด้วยความที่ เรารักทรัพย์สินของเรานะครับ
กรณีกันโชคหรืออะไร ผมไม่ได้เป็นคนเอ่ยปากนะครับ
ผู้โดยสารท่านนี้บอกว่าถ้าเกิดผมทุบรถคุณแล้วรถคุณบุก
คุณเรียกค่าเสียหายเท่าไหร่
ครับ ซึ่งรอยเกิดขึ้นมันก็มีความ

แต่ยังไงก็ตามก็ต้องแจ้งข้อหาคนขับแท็กซี่ล่ะค่ะ
กรมการขนส่งทางบกแจ้งข้อหาแบบนี้นะคะ
ปฏิเสธไม่รับผู้โดยสารและใช้วาจาไม่สุภาพ
มีโทษพักใบอนุญาต สามสิบ วัน ปรับ สองพัน บาท
และอบรมพฤติกรรมการให้บริการ สาม ชั่วโมง
คือคนขับแท็กซี่เขาบอกว่า รถเขาเนี่ยเป็นเหมือนรถคันใหญ่
เป็นลักษณะของรถที่อยากจะรับผู้โดยสาร
ที่จะไปโรงแรมจะไปสนามบินที่มีกระเป๋าสัมภาระใหญ่

ใช่เขาเลยไม่ค่อยรับผู้โดยสารแบบนี้แต่จริงมันไม่ได้ไง นะคะเรียก ใช่
ตอนแรกบอกว่าเรียกอูเบอร์แต่ลูกสาวคนโตนั่นแหละ
ไปด้วยน้องนั่นแหละบอกว่ามันผิดกฎหมายนะพ่อ

เดี๋ยวรอดูรอดูเรื่องนี้แต่ว่าก็ชี้แจงกันไปทั้งสองฝั่งค่ะ